ติดตามอาการของพี่เมฆวินัยไกรบุตรกันหน่อยนะคะ
ต้องบอกว่านับย้อนไปนี่พี่เมฆป่วยโรคตุ่มน้ำพองมานี่สี่ปีแล้วนะคะ
แล้วก็คืออาการมันก็จะมีบางช่วงที่ดีขึ้น
พี่เมฆสามารถกลับมาถ่ายหนังกลับมาทำงานแสดงได้
แล้วอยู่ช่วงปีสองปีหลังนี้ก็เหมือนกับอาการมันก็กำเริบเยอะอีกนะคะ
จนล่าสุดนะคะอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตที่เขาอาสาเข้าช่วยเหลือใช่ไหม
ที่บอกว่าจะให้ลองใช้อาหารเสริมสกัดจากสารธรรมชาติ
คือตอนนั้นน่ะคือเขาอาสามาพี่เมฆก็แบ่งรับแบ่งสู้นะ
ก็บอกเหมือนกันว่าคือมันโอเคจริงใช่ไหม
เพราะถ้าเกิดสมมุติเขากินเข้าไปแล้วมันแพ้หนักขึ้นกว่าเดิมเนี่ย
เขารับไม่ไหวแล้วนะพี่เมฆพูดแบบนี้
ปรากฏว่าเหมือนแผลตามตัวจะแห้งเกือบหมดแล้วนะคะ
คือนี่คืออาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิตนะที่อาสาขอมา
เป็นหนึ่งแรงที่ช่วยรักษาอาการป่วยของพี่เมฆวินัยไกรบุตร
เขาบอกเขาใช้อาหารเสริมที่สกัดจากสารธรรมชาติ

เริ่มการรักษาตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ใช้มาหกวันล่าสุดเราส่งอัพจิรายุทธ์นะคะ
ไปที่บ้านของพี่เมฆอีกครั้งนึงค่ะ

อาการดีขึ้นราวกับมีปฏิหารนี่พี่เมฆพูดนะ
คือพี่เมฆจากที่ตอนนั้นแทบจะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ตอนนี้ลุกขึ้นมานั่งบนโซฟาให้สัมภาษณ์ได้แล้ว
อัปเดตอาการป่วยบอกว่าช่วงแรกที่รับข้อเสนอมาเนี่ย
ตอนแรกเข้าใจว่าจะรักษาด้วยพลังจิต
เพราะว่าอาจารย์เอกเรียกว่าอาจารย์เอกฝ่ามือพลังจิต
ตอนนั้นก็โอ้ ไม่ไม่ไม่ได้ละมั้งครับ
ซึ่งตอนนั้นเอาจริงพี่เมฆก็ถอดใจเหมือนกัน
เขาไม่ค่อยกล้าเชื่อเพราะว่าเขาก็รักษามาทุกวิธีแล้ว

แฟนคลับก็พยายามส่งทุกอย่างที่ว่าดีมาใช้

เพราะอาจารย์เอกบอกจะรักษาด้วยอาหารเสริมสารสกัดจากธรรมชาติ
ก็เอานะมันเหมือนไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ

เพราะอาจารย์ท้าเดิมพันเลยบอกถ้าอาการไม่ดีขึ้นอย่างที่พูด
จะเลิกเป็นฤษีที่เป็นมานานกว่า สามสิบ ปี
พอลองใช้ด้วยการผสมกับน้ำและฉีดตามจุดต่างๆที่คัน
หายคันภายในไม่กี่วินาทีค่ะ
พอรู้ว่าได้ผลก็เลยลองเอามาทาน

ลิ้นจากที่สีเป็นสีคล้ำเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นสีชมพูนี่นี่เห็นไหม

อาหารที่จากเดิมทานแทบไม่ได้เพราะกลืนไม่ลง

เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่เมฆบอกทรมานหนักมาก

อาการคันแทบไม่มีแล้วอาการดีขึ้นมาก
ตอนนี้ถือว่าอาจารย์เอกเป็นผู้มีพระคุณเลย

ไม่ต้องรอให้หายกำลังนี่กำลังป่วยอยู่เนี่ยกำลังเป็นอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ยทุกคนลองดูอีกสิบวันยี่สิบวันมาดูกันใหม่ ตอนนี้มันดีขึ้นจริงๆนอนก็สบายขึ้นคันก็ดีขึ้น กินข้าวได้ดีขึ้น พูดชัดขึ้น ที่ผมนอนเพราะว่า ผมอยากพักเยอะๆคือถ้าอยู่นิ่งๆห่มผ้ามันคลุมมันสบาย เดินไปเดินมาทีพอมีเหงื่อพักคันขี้เกียจ

ผมกล้าเดิมพันว่าจะเลิกเป็นรือสีถ้าไม่ดีขึ้น
เพราะมั่นใจว่าอาหารเสริมที่สกัดมามันรักษาได้จริง
คือก่อนหน้านี้เคยเอาสารสกัดชนิดนี้ไปรักษาคนมาแล้ว
ผู้ป่วยที่เป็นตุ่มน้ำพองก็เคยรักษาจนอาการดีขึ้น
เพียงแต่ว่าคนที่ไปรักษาไม่ได้เป็นกระแสก็เลยไม่ได้เป็นข่าว
ตอนนั้นก็บอกกับคุณเมฆบอกลองใช้ดูสักห้าวันก่อน
พอวันนี้หกวันก็เห็นผลแล้วว่าอาการดีขึ้นจริง
ก็บอกกับคุณเมฆว่าขอเวลาอีกสิบวันนะ

หลังจากที่แทบไม่ได้ออกไปไหนเลย พอมาคุยกันได้ปุ๊บเสร็จก็ คือมันเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องแผลเรื่องอะไรเนี่ย
เคี้ยวอาหารกินกล้วยทอดได้ กินข้าวสวยได้

เมื่อก่อนแกกินไม่ได้เลยเคสนี้อาจารย์การันตีว่าคือต้องทำกันยาวเพื่อให้

อาจารย์เอกก็บอกด้วยนะคะว่าอาหารเสริมของเขา
ไม่ได้แค่รักษาโรคตุ่มน้ำพองแต่ว่ารักษาอาการเจ็บแสบปวดร้อนอื่นๆได้ด้วย
ตีนกงตีนกาตาฝ้ามัวก็พอไหวเหมือนกันนะ
มีการลองพ่นสเปรย์ให้กับพี่ลิกช่างภาพของเรานะคะ
คือเหมือนพี่ลิกเนี่ยพี่ลิกเวลาถ่ายภาพเราจะเจอประจำเขาต้องใส่แว่น
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็มีอาการแบบมองไม่ค่อยชัดอะเนาะ
พออาจารย์เอกลองพ่นสเปรย์ที่ดวงตาพี่ลิบอกแสบ แสบนิดนิด อืม
แต่มันก็มองชัดขึ้นพี่ลิกว่าอย่างนั้นนะคะ
แต่ก็อาจารย์เอกเขาก็ท้ามาเลยบอกใครมีอาการที่ว่ามาเนี่ย
ถ้าพ่นสเปรย์แล้วไม่หายนี่ยินดีจ่ายให้เลยแสนนึงนะคะ
ก็อันนี้มันก็แล้วแต่บุคคลด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันดีจริง
ลองเอาไปแบบว่ายังไงดีล่ะ ไปทำให้มันถูกต้องอะ
ในแง่ของการรักษาใช่ไหมเพื่อที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นการคิดค้นวิจัยมาแล้วจริง
แล้วมันช่วยได้จริงมันจะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้ต่อไป
ทุกคนก็จะได้เหมือนกับว่า วางใจและมั่นใจ
มีการ รับรอง ตาม มาตรฐานอะไรต่างๆแบบนี้ใช่ไหมฮะ เออใช่
เพราะหลังก็จะมีหลายคนที่จะเลือกรักษาด้วยการแพทย์ทางเลือก คุณผู้ชมครับ